สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญเรือนขวัญขุนวงศ์
หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพของพระเอกชื่อดังคุณปอทฤษฎีไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ในช่วงสายของวันนี้ทางครอบครัวสหวงนั้นก็ได้เดินทางไปทำพิธีลอยอังคารที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ครอบครัวสหวงอาน้ำอ้อยสอนมนตราและอันวิทยา
เดินทางมาที่พุทธสถานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา
กองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนามาติกาบังสุกุลประพรมน้ำอบ
ทำบุญอัฐิโดยพระสงฆ์จากวัดสัตหีบจำนวนสิบรูปค่ะ
จากนั้นเวลาประมาณ สิบนาฬิกายี่สิบนาที
ทางครอบครัวสหวงได้เดินทางไปยังท่าเทียบเรือกลางอ่าวกองเรือยุทธการ
โดยกองเรือยุทธการได้จัดเตรียมเรือลอยอังคารกรเจ็ด
ซึ่งเป็นเรือลอยอังคารขนาดใหญ่บรรทุกผู้โดยสารได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
นำอัฐิของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีไปลอยอังคารณบริเวณหมู่เกาะกลางอ่าวสัตหีบ
ซึ่งห่างจากชายฝั่งไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ไมล์ทะเล
โดยมีอ่านวิทยาเป็นคนปล่อยกระทงนำทางลงสู่ทะเล
และป๊อปปี้วิทยวัฒน์เป็นคนนำเท่ากระดูกของพี่ชายลงสู่ทะเล
ก่อนที่คนในครอบครัวรวมถึงญาติสนิทจะโปรยดอกไม้เพื่อเป็นการร่วมไว้อาลัย
ด้านโบแวนด้าภรรยาสาวค่ะก็ยังคงมีอาการโศกเศร้าให้ได้เห็น
โดยขั้นตอนในการลอยอังคารใช้เวลาเดินทางไปกลับประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ